หัวข่าวนี้ครูพระตบเด็กท้าให้ไปฟ้องพ่อ
แม่แต่ว่าเราอยากให้ฟังความสองฝั่งเพราะว่าใช่
ครูเขาบอกว่าได้ยินเสียงเด็กที่เพื่อนของ
เด็กมาบอกว่าเด็กเรียกครูว่าไอ้
คือไม่เรียกชื่อเล่นแหละแต่ไม่ยอมเรียกครูเบิร์ต เรียกไอ้เบิ อ่าเรียก
อย่างนี้นะฮะเดี๋ยวมาฟังกันว่าเรื่องนี้มันเป็นอย่างไร
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้พ่อแม่ของน้องคนนี้เขาไม่ยอม
เพราะอยากได้คำชี้แจงจากครูนะฮะนายสุภรักษ์กับนางสาวพรณภา
เป็นพ่อกับแม่ของน้องเบสอายุสิบสองปีครับนักเรียนชั้นปหก
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่บางบ่อสมุทรประการอันนี้พ่อกับแม่
พาน้องเนี่ยมาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวของเราว่าถูกครูเบิร์ตเป็นครูสอนภาระเนี่ย
นะฮะใช้มือเนี่ยตบหัวตบหน้านะตบปากด้วยนะกระชากคอเสื้อของลูก
บังคับให้เบสเนี่ย นั่งลงกับพื้นแล้วก็เอามือเนี่ยตบซ้ำอยู่หลายรอบ
เบสเนี่ยมึนหัวมึนหน้าแล้วก็เจ็บปากเจ็บหน้าอกมีรอยช้ำด้วย
อันนี้ก็เปิดปากมาให้ดูนะครับถามว่าทำไมทำไมถึงโดนครูทำแบบนั้น
สาเหตุเพราะว่าเบสเนี่ยเอาตะกร่อจากที่บ้านไปเล่นแล้วให้เพื่อนยืม
แต่ครูคิดว่าตะกร่อนั้นเป็นของโรงเรียนก็เลยยึดไป
จนเข้าแถวเสร็จปั๊บจนไปเรียนจนเลิกเรียนก็ไม่ได้คืน
เบสก็เลยกระวนกระวายใจเพราะเป็นห่วงตะกร่อของตนเอง
เขารักของเขามากแล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนฟัง
จังหวะที่เล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยไปเรียกคุณครูว่าไอ้เบิร์ต
จนมีนักเรียนรุ่นน้องคือเด็กปห้าได้ยินเข้าก็เลยเอาเรื่องนี้
ครูก็โมโหไงก็เลยตามไปหาเบสไปตบตีเบส
โดยมีพี่สาวของเบสอายุสิบสี่ปีเป็นคนเห็นเหตุการณ์
ก็คือไม่กล้าไปโรงเรียนอันนี้เราฟังความจากฝั่งพ่อแม่และตัวน้องนะครับ
หลังทราบเรื่องพ่อแม่ก็เลยเดินทางไปพูดคุยกับครูประจำชั้น
เรื่องต้นก็มีการสอบสวนให้เบสเล่ายอมรับว่าเรียกคุณครูเบิร์ตว่าไอ้เบิร์ตจริงแหละ
แต่เป็นการเรียกเพราะเล่ากับเพื่อนนะนะคุยกับเพื่อนแต่เพื่อนเนี่ยไปฟ้องนะฮะ
แล้วกลับไปบอกคุณครูว่าน้องเบสเนี่ยเรียกคุณครูว่าขออภัยนะไอ้จุดจุดจุดเบิร์ต
คือด่าด้วยมีคำสร้อยด้วยไอ้เอี้ยเบิร์ตอย่างนี้คุณผู้ชมนะฮะ
ซึ่งอาจจะทำให้ครูโมโหไม่ได้เรียกแค่ว่าไอ้เบิร์ตเฉยจะมีคำว่าเนี่ยตรงกลางด้วยนะฮะ
คุณครูก็เลยโอ้โหโมโหหรือเปล่านะฮะอาจทำให้โมโหนะครับ
ทีนี้เราไปฟังเสียงสนทนาระหว่างครูประจำชั้นน้องเบสที่มีการซักถามกันหน่อยนะครับ
ครูเบิร์ตไม่ให้ไม่คืนตะกร้อเรา แล้วยังไง
ต่อ แล้วนี่ทีนี้
ผมว่าผมก็คุยกับเพื่อน ไอ้เบิร์ด เขา

ขู่เพื่อนที่เขา

ผมด่าครูเบิร์ต ครู แล้วเธอด่าครูเขาไหม

ไปเพราะว่าผมด่า ด่าว่ายังไง แล้วเธอด่าไหม อ้าว ด่า แต่ยังไงก็แล้วแต่ครูไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้นะคะ เอาจริงๆครูเข้าใจครูก็ต้องฟังด้วย ค่ะนะคะใจเย็น
คุณครูต้องบอกพ่อแม่ผู้ปกครองเขา
คุณครูประจำชั้นก็พยายามที่จะถามความจริงจากน้อง
น้องก็ยอมรับว่าน้องด่าครูอย่างนั้นจริง

แล้วคุณครูเบิร์ตก็เลยโมโหแล้วก็เลยมาทำร้ายร่างกายน้อง

สิ่งที่เด็กพูดเป็นอย่างไรและสิ่งที่คุณครูทำเป็นอย่างไร
เหตุการณ์นี้มันควรจะหาตรงกลางที่จะ
เอาความจริงหรือว่าเอาผิดกับเด็กยังไง

ซึ่งเรื่องนี้คุณครูประจำชั้นต้องการให้เด็กพูดความจริง
ก็เลยให้ผู้ปกครองนั่งฟังไปพร้อมกันเสียง
เมื่อสักครู่เนี่ยผู้ปกครองเขานั่งอยู่ด้วยนะ

น้องก็เลยยอมรับว่าเขาพูดอย่างนั้นจริงนะฮะ
หลังจากนั้นคุณครูก็เลยสอนเด็กไปว่าเราต้องแยกแยะ
เรื่องของการรู้ผิดรู้ถูกไม่ควรจะด่าครูบาอาจารย์
แต่เรื่องนี้คุณครูเองก็ไม่ควรทำร้ายเด็กเหมือนกัน

ว่าเหตุการณ์นี้มันควรจะจบอย่างไร

ทางผอโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียน
อาจจะเป็นคนกลางในการประสานระหว่างครอบครัวเด็กกับครู

คือเด็กอาจจะผิดที่ก็ไปเรียกแล้วไปด่าคุณครูแบบนั้น
คุณครูเองก็ผิดที่ไปทำร้ายร่างกายเด็กแบบนั้น
โดยที่ไม่มีการแบบมาพูดมาคุยมาถามมาถ่ายต่อหน้าผู้ปกครองอะไรกันแบบนี้นะฮะ
ทางด้านของนายสุบรักษ์ซึ่งพ่อของเบสเองก็บอกว่าหลังเกิดเรื่องนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานไปเจอรองผอแล้วก็ไปเจอครูเบิร์ตแล้วนะครับ

เบิร์ตเขาบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเอาแค่มือเนี่ยไปแปะหัวและแปะหน้ากับน้องเฉ

ที่สุดด้วยนะครับ